สวัสดีครับ

แต่เราเชื่อว่าไม่มีคนไทยคนไหน
ที่ต้องการให้ถูกเรียกว่าเป็นคนจนจนตลอดไป
และต้องแบมือขอ บัตรสวัสดิการของรัฐตลอดไป
นโยบายที่คิดอย่างยั่งยืนแบบนี้
มันเป็นหลักคิดของเพื่อไทย
ตั้งแต่สมัยไทยรักไทย

แต่ละกลุ่มเขามีปัญหาเรื่องรายได้อย่างไร

จึงเป็นวิธีการที่จะทำให้เศรษฐกิจฐานรากมีความเข้มแข็ง

คุณมีความแน่นอนว่าไม่มีรายได้ต่ำกว่าขั้นที่ควรจะเป็น

ก็จะทำให้คนที่มีค่าจ้างเงินเดือนค่าแรงต่ำเนี่ย

พรรคอื่นๆที่บอกนั้นประกาศเลยว่า
ไม่เอาแล้วบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่รับแล้ว
พี่น้องให้เขาประกาศไปเลยครับ

นั่นคือเหตุผลที่พลังประชารัฐ

เพราะคิดว่าทำได้ทำจริงแล้วก็เคยทำแล้ว
แค่นั้นเองพี่น้องง่ายๆ

พูดกันตรงไปตรงมานะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
เพราะว่าจริงแล้วเวลาเราตั้งเวทีดีเบตเนี่ยนะคะ

ถ้าพูดถึงสิ่งที่ต้องอธิบายนะคะ
ยังไม่ทันได้ถามอะไรอันนี้หมายถึงทุกพักเลยนะคะ
เวลาที่คุณผู้ชมนะคะหรือว่าประชาชนทั่วไป
อยากฟังนักการเมืองนะคะ

แล้วประเทศจะอยู่ต่อไปได้ไหม
ถ้าทำนโยบายนี้มันใช้เวลาต่อคนเยอะนะคะ
เพราะฉะนั้นเวทีดีเบตที่เราเห็นไป

ก็เลยค่อยเรียงแต่ละท่านมาดีกว่านะคะ
ว่าตกลงที่จะประกาศ

ทำได้จริงหรือเปล่าหรือว่าตอนนี้

ไม่มีใครจำได้หรอกหรือไม่ไม่ทราบ

จากพรรคเพื่อไทยจะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะ

ค่ะแม่เพื่อไทย
ไม่เคยมีนโยบาย
หวือหวาน้อยกว่าพักการเมืองอื่น

หวือหวาเนี่ยไม่แพ้กันแต่ทำได้จริงไหม

แต่รอบนี้มาเหมือนกับว่า

นี่จากคนนอกพูดอย่าหาว่าดูแคลน
ดูไม่ได้โดดเด่นกว่ากัน

อันนี้ของประชาธิปัตย์หรือของพลังประชารัฐ
อันนี้หรือของเพื่อไทยเอ๊ะอนาคตใหม่ประกาศหรือเปล่า

คือคนคนจับไม่ได้ว่าอันไหนของเรานะคะ

เขาก็ไปไปตามเราในสมัยก่อน

ในสมัยก่อนนะคะออกมานู่นนี่นั่น

มองกันเรื่องการแข่งแจกเงินหมด

ตอนนี้ไม่ทราบบางพักเสนอไป สองสามพันแล้ว

นู่นนี่นั่นรัฐสวัสดิการ

ดังนั้นเนี่ยวันนี้ต้องบอกว่า

เศรษฐกิจมันแย่ แย่มากนะคะ
รัฐบาลเป็นคนบอกเองว่า

นะคะพี่น้องได้ประโยชน์

และพรรคอื่นยังไม่ได้นำเสนอเลยเนี่ย

การแก้หนี้ของประเทศ

การแก้หนี้ของประชาชนด้วยการสร้างรายได้

เราได้ประกาศที่ลานคนเมือง
เป็นแพ็กเกจเลยว่าเราจะทำอะไร

เราจะแก้ไขปัญหาต่าง

ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันหรือ หก เดือน

กระเตื้องเนี่ยตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันแรก นโยบายเราสั้นๆ ชัดๆ ง่าย
คือปรับหนี้ สอง เติมเงิน สาม ลดภาษี สี่ สร้างเศรษฐีใหม่
ทำไมเราถึงมองอย่างนี้เรามองอย่างนี้เพราะว่า
วันนี้เนี่ยคุณขวัญล้อของเศรษฐกิจเนี่ยที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ย
มันดับเกือบหมดแล้วนะคะ และที่สำคัญถ้าเราจะไปพึ่งพาการส่งออกอย่างเดียว
ซึ่งเราก็ต้องช่วยการส่งออกด้วยนะเมื่อเรากลับมาเนี่ยนะคะ
มันก็ไม่ได้ถ้าจะพึ่งพาอย่างเดียวเพราะวันนี้เศรษฐกิจโลกก็แย่ลง สอง ค่ะ
เจอสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา เราต้องเตรียมพร้อม
ดังนั้นวันนี้เนี่ยกำลังซื้อภายในประเทศที่หดหายเนี่ยมันพิสูจน์ชัดละ
ปีเนี่ยเขาไม่ได้สนใจคนตัวเล็กนะคะตั้งแต่เกษตรกรแรงงานพนักงานบริษัทเนี่ย
มันทำให้กำลังซื้อหดหาย เมื่อกำลังซื้อหดหายอย่างราคาพืชผลเกษตรตกต่ำเนี่ยนะคะ
คุณจอมขวัญไปตลาดในหัวเมืองใหญ่ๆหรือแม้แต่ในกรุงเทพเนี่ยประตูน้ำเนี่ยมันเงียบ
ขายไม่ได้พ่อค้าไม่ขายก็บ่นขายไม่ได้เพราะ กำลังซื้อหาย ค่ะ
เจ้าของโรงงานก็เจ๊งนะคะเพราะกำลังซื้อมันหดหาย
ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะต้องเพิ่มกำลังซื้อเพิ่ม consumption ในประเทศเป็นอย่างแรก
จะเพิ่มยังไงในเมื่อคนตัวเล็กๆที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ อ่อนแรงอ่อนล้า
หมดกำลังหมดแล้วเพราะเรารวยกระจุกจนกระจายมากี่ปีแล้ว
คนรวยรวยมากขึ้นใน สี่ห้า ปีนี้ คนรวยนิดเดียวอยู่บนยอดพีระมิด
แต่คนส่วนใหญ่ของประเทศลำบากยากจนลงทำมาหากินไม่ได้เศรษฐกิจฝืดเคืองนะคะ
ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเติมวัคซีนขอโทษค่ะเติมวิตามินให้กับคนตัวเล็กเนี่ยลุกขึ้นมาได้
หลักคิดของเราก็คือว่า คนตัวเล็กเนี่ยต้อง ลุกขึ้นมาต่อสู้มาหาตังค์กับเรา
มาช่วยกันทำมาหากิน อย่างแรกเลยเนี่ยเราถึงได้ขึ้นเรื่องของการปรับหนี้
การปรับหนี้เนี่ยเพราะว่าเหมือนกับ เขาอยู่ ไอ ซี ยู อะ สี่ห้า ปีมาเนี้ยเดินไม่ไหวละหมดแรงต้องไปนอน ไอ ซี ยู
เราก็ต้องเติมน้ำเกลือเติมวิตามินให้เขาลุกขึ้นมาแล้วจะพาเขาทำมาหากิน
ดังนั้นเนี่ยในการปรับหนี้ของเราเนี่ย เราจะเริ่มตั้งแต่เรื่องที่หนึ่งนะคะเราจะทำภายในร้อยวัน
Plan เราเลยนะ หนึ่งก็คือว่าเราจะดูว่าหนี้สินที่ไปก่อกันไว้เนี่ยที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้
แล้วก็ไม่มีผลอะไรกับประชาชน มันมีอะไรบ้างอยู่ตรงไหน

สองก็คือเรื่องกฎหมายที่ออกแบบไม่เข้าใจ
แล้วก็ไปทำให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจเช่นพรบไซเบอร์
เกี่ยวพันกับเรื่องเศรษฐกิจแน่นอน นอกจากการละเมิดสิทธิของประชาชนแล้ว
หรือพรบข้าวที่จ่อๆกันอยู่เนี่ยมันทำให้เกษตรกรทำให้ชาวนาแย่เลย
กลายเป็นว่าเขาเคยเก็บเกี่ยวแล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์มีความผิดนะคะ
แล้วก็ สาม ยกตัวอย่างทั้ง สาม อย่างแล้วกัน
กลายเป็นเสียแชมป์ให้คนอื่นนะคะ อันนี้สาม สามสิบวันแรกเราเอ็กซเรย์
และเราก็จะเริ่มรักษาในร้อยวันนี้จะเป็นการรักษา
เริ่มจากการปรับหนี้ค่ะ การปรับหนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าคนตัวเล็กไม่ไหวแล้ว
เดินไปไม่ไม่ทราบจะเดินยังไงแล้วเพราะว่ามันอ่อนแรงหมดแล้ว
เราจะหนึ่งก็คือปรับหนี้ให้คนตัวเล็กคือหนึ่งปรับหนี้เกษตรกรนะคะ
โดยการพักชำระหนี้ สาม ปีนะคะพักชำระหนี้ สาม ปีของเกษตรกร
ธุรกิจรายเล็กรายกลางรายย่อมเนี่ยลำบากมาก สี่ห้า ปีมาเนี่ย
ซึ่งคนเหล่านี้คือคนที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศ แต่กำลังแย่
เราก็จะต้องปรับโครงสร้างหนี้ให้เขาการพักชำระหนี้การลดดอกเบี้ยนะคะ
นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีการเติม เงินลงไปนะคะ
เติมรายได้ก็ถึงว่าต้องบอกว่าอ้อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ปรับโครงสร้างหนี้ของคนกลุ่มใหญ่ที่เป็นคนตัวเล็กอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ ครูแล้วก็นักเรียนที่กู้ยืมกยศนะคะกลุ่มนี้ก็เป็นกำลังการผลิตแต่ว่าหมดแรงเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะปรับ หนี้ให้ สามกลุ่มซึ่งเป็นกลุ่มคนตัวเล็กหมดนะคะต่อไปคือเติมเงินเติมเงินอย่างแรกคือเติมทุนก่อน วันนี้คนรวยเนี่ยจะกู้เงินไปทำธุรกิจเนี่ยสัก ร้อยล้านหาไม่ง่ายหาหาไม่ยากใช่ไหมคะ
ดีดมือป๊อกเดียวยืมได้พวกธุรกิจใหญ่
แต่คนตัวเล็กเนี่ยที่เขาจะทำมาหากินเนี่ย
จะขอเงินลงทุนสักหมื่นสักแสนเนี่ยลำบากนะ
ไม่รู้หันหน้าไปไหนก็ไปต้องกู้นอกระบบ
กู้นอกระบบหลายแสนล้าน แล้วก็ดอกเบี้ยโหดมาก

ดังนั้นเข้าไปไม่ได้หรอกนั้นในร้อยวันแรกเนี่ยเราจะเติมทุนให้เขา
ด้วยสร้างรายได้ จังหวัดเลยเราจะ
ก็จะกระจายรายได้ออกไปทุกจังหวัดนะคะ

ดังนั้นจะแคปเงินกู้ไว้ที่แค่ ห้า ล้านสูงสุด
เพื่อช่วยคนตัวเล็กอย่างคนอยากจะทำโฮมสเต
คนอยากจะทำร้านขายของอยากจะทำออนไลน์อยากอะไรเนี่ยได้หมดนะคะ
แล้วก็อันที่สองเนี่ยเติมทุนอย่างที่สองเนี่ยสำหรับคนเล็กๆมากๆ
อย่างร้านค้าแผงลอย ที่ต้องกู้ ห้าหมื่นแสนหนึ่งเนี่ย
เราจะ เพิ่มนะคะประสิทธิภาพของเงินกู้รายย่อย
กับอันที่สองก็คือเพิ่มวงเงิน
จากตอนนี้สูงสุดแค่ ห้าหมื่น บาท จะเพิ่มให้เป็น หนึ่งแสน บาท
เพื่อให้เขาต่อทุนได้นี่คือการเติมทุนลงไป
แล้วก็เติมอย่างที่กลุ่มที่สองก็คือ
ในกลุ่มเติมเงินเนี่ยคือเติม เติมรายรายได้ก่อน
มันเหมือนกับตอนนี้คนไข้หนักต้องใส่น้ำเกลือใส่วิตามินเติมรายได้ก่อนนะคะ
อย่างแรกเลยเนี่ยเราจะ ปรับขึ้นเงินเดือน
ของพนักงานนะคะและค่าค่าค่าแรงขั้นต่ำ
แต่ว่าจะไม่ให้เป็นภาระของผู้จ้าง นายจ้าง นะคะทำยังไง
มันทำได้ก็คือว่าวันนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องค่อยทำเป็นขั้นเป็นตอน
เพราะนายจ้างก็แย่เหมือนกันจากเศรษฐกิจที่บอกว่ากำลังซื้อหด
เนี่ย นายจ้างก็เจ๊งเหมือนกันดังนั้นเราจะไปขึ้นแบบฮวบฮาบ ค่ะ
ผลักภาระให้นายจ้างเราไม่ทำ เราจะเป็นขั้นเป็นตอน
และเราจะต้องลดต้นทุนให้นายจ้างนะคะเพื่อเอาลดต้นทุนที่ลดไปนั่นน่ะ
มาเพิ่มให้เป็นค่าแรงให้กับลูกจ้างให้กับพนักงานบริษัท
อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการลดภาษีน้ำมันดีเซล
ซึ่งเป็นต้นทุนของการผลิตตัวใหญ่เลย
เราจะลด ภาษีน้ำมันดีเซลลงนะคะเพื่อที่จะลด ต้นทุนให้กับผู้ประกอบการ
ผู้ประกอบการจะเอาส่วนที่ลดเนี่ยไปเพิ่มเป็นค่าแรง
นะคะ เพราะเราไม่อยากทำให้เขาลำบากในในโดยเฉพาะในช่วงต้น
อันที่สองเนี่ยเราจะ ลด มาตรการในการลดภาษีเงินได้
เพื่อที่จะให้เขาเอาส่วนตรงนี้เอาไปให้พนักงานบริษัท
ไปให้คนใช้แรงงานที่เป็นลูกจ้างเขานะคะ
แล้วก็นอกจากนั้นในการเติมเงินเนี่ย
เราก็จะดูของกลุ่มคนรากฐานใหญ่ก็คือกลุ่มเกษตรกรด้วย
ยกตัวอย่างอย่างเช่นชาวนาอย่างนี้นะคะ
เราก็จะใส่ เรียกว่าเราเรียกคืออย่างนี้

เราจะเปลี่ยนฐานการผลิตไปสู่อาหารปลอดภัย

ไม่งั้นเดี๋ยวข้ามไปเดี๋ยวกลืนกัน

แต่มันยังไม่จบนะมันจะมีลดภาษีด้วย

เรามีปรับหนี้เพิ่มเติมเงิน

ดีเซลเนี่ยคิด ห้าจุดแปด ห้าจุดเก้า นะ ค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยในสมัยรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยศูนย์

ตอนนี้เป็นห้าบาทแปดสิบตังค์ห้าบาทเก้าสิบตังค์

ต้นทุนการผลิตสูงต้องซื้อของแพงสอง

แล้วก็ผู้ผลิตก็ต้นทุนสูงขึ้น
ดังนั้นเนี่ยเราจะลดภาษีน้ำมัน

ของพนักงานของแรงงานนะคะ

ภาษีเมื่อกี้พูดถึงเงินได้ไปแล้วนะคะ

คือขณะนี้เขาให้ลดหย่อนเนี่ยให้หักค่าใช้จ่าย

เดิมให้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เราจะกลับไป
ที่เดิมที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเกษตรกร

และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่เราเรียกว่า

นะคะ เราจะเรียกว่า

วันนี้เนี่ยคนทำออนไลน์นะคะ

การทำมาหากินของของ

ไม่มีแรงที่จะสู้กับรายใหญ่

ก็คือหนึ่งเรื่องเรื่องของ

เป็นขั้นบันไดแล้วก็เบื้องต้นเนี่ย

เราจะให้เวฟสองปี

เนี่ย ถ้ารายได้ไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้าน

เขาจะไม่ต้องคือการออก
นะคะเท่ากับเขาจะเสียภาษีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ทำไมต้องทำแบบนี้ เพราะต้องให้คนตัวเล็กคือ
รายรับเนี่ยยอดขายเนี่ยน้อยกว่า หนึ่งจุดแปด ลงมาเนี่ย
เราให้ตรงนี้เขาทำยังไงทำให้ให้เขาโต เขาจะได้มีแรง
บริษัทใหญ่ด้วยกันกินกันเองหมดนะคะตอนนี้เราก็ต้องมาเพิ่มตรงนี้
โดยนี่แหละจากกองทุนต่างๆที่เราทำเนี่ยรายได้จะให้มีรายได้ และเราก็จะทำแพลตฟอร์มของประเทศเนี่ยในการขาย
ดังนั้นสินค้าที่ไทยทำและอยู่ในโครงการเนี่ยเราก็จะยกเว้นภาษี สอง ปีแรกเหมือนกัน
นะคะอันนี้คือสิ่งที่เรามองว่ามันเป็นการช่วยคนตัวเล็กรวมทั้งสตาร์ทอัพ
อย่าง ห้า ปีอย่างเงี้ยกว่าเขาจะนั่นก็ต้องยกเว้นภาษีให้สตาร์ทอัพ
สตาร์ทอัพขนาดที่เขาเอา tech มาอย่างเงี้ยกว่าเขาจะได้ทุนมาเนี่ยเขาลำบาก

คืออย่างนี้ค่ะที่ฟังคุณหญิงสุดารัฐมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
จริงว่าถ้าสมมุติมองแบบสไตล์แบบขายนโยบายเนี่ยตัวเลขร้อยแปดสิบวัน
เดือนที่ว่าคือที่เราพูดกันมาตลอดเกือบหมดเบรกเนี่ย๑แปดสิบวันเห็นเลยเหรอคะ
เราเริ่มทำได้เลยร้อยแปดสิบวันเราเริ่มทำได้แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้สำเร็จแต่ว่าเราลงมือทำ
เหมือนกับตอนเราทำสามสิบบาท เราสัญญาว่าหกเดือนเราต้องเริ่ม ค่ะ
ก็คือถ้าสมมุติได้เป็นรัฐบาลมีอำนาจในความเป็นรัฐบาลสั่งสั่งได้เลย
แรกเลยอย่างที่บอกภายในสามสิบวันเรายังต้องเอ็กซาเรย์กฎหมายเลย
ทำอะไรที่มันเป็นเรื่องของกฎระเบียบกฎหมาย

ไม่ต้องยุ่งกับกฎหมายอะไรมากแต่เราต้องไปปรับกฎหมาย

อย่างพรบอย่างพรบ ไซเบอร์อย่างนี้นะคะ
ซึ่งมันจะทำให้มันเป็นขัดขวางการเจริญเติบโตของธุรกิจของโลกยุคใหม่
ที่ใช้เรื่องไซเบอร์ถูกไหมคะ
ถ้าพรบแบบนี้เขาไม่กล้าเข้ามาลงทุน

อย่างนี้เราแก้แต่สิ่งที่เราเสนอทั้งหมดเนี่ย
มันเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ได้เลยอย่างเช่นเรื่องของการเพิ่มวงเงินสินเชื่อ
ราย ย่อยเนี่ย มันก็ทำได้เลยค่ะ อ่า ค่ะ เรื่อง สั่งสั่งพักหนี้ใช่ไหมคะ
พักหนี้ ลดลดดอกเบี้ยเข้าถึงเงินกู้อะไรเนี่ยนะคะ
ที่บอกเนี่ยนะคะเอางี้ค่ะคือที่ขมวดทุกอย่างเนี่ยนะคะ
คือถ้าดูตามอำนาจได้เป็นรัฐบาลจริงมันใช้ได้อยู่แล้ว
บางอย่างที่มันต้องแก้กฎหมายนะคะทีนี้น้อยมากอ่า
ร้อยแปดสิบวันที่ว่าถ้าเริ่มต้นใช้ทั้งหมดนี้เนี่ยคือเตรียมเสีย
เตรียมเสียรายได้ที่จะเข้ารัฐไปเยอะไหมคะ ไม่เสียรายได้เลยค่ะเอ่อ
ถ้าคุณจอมขวัญจำได้เนี่ยลดภาษีโดยทั่วไปเนี่ย
ของเราเนี่ยนะคะเพื่อไทยเนี่ยเราในปีห้าสี่เราลดภาษีนะคะ
ลงเหลือ ยี่สิบสอง-ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะคะในปีแรก
เก็บภาษีได้เท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
ลองไปดูตัวเลขได้เลยและพอปีที่สองก็มันต้องคิดเป็นทำเป็น
แล้วปีที่สองนะคะปีที่สองลดเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ที่คงอยู่ถึงวันนี้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ลดในสมัยไทยรักไทยนะคะขอโทษกับเพื่อไทยในสมัยที่แล้ว
แล้วก็รายได้ก็ไม่ตก เพราะมันคือการที่ขยายฐานภาษีแล้วต้องทำให้เศรษฐกิจดีด้วยนะ
ไม่ใช่ไม่ทำให้เศรษฐกิจดีมันก็จะไม่ได้นะมันต้องทำให้เศรษฐกิจดีด้วย
แต่การทำแบบนี้เนี่ยอย่างเช่นเรื่องของการลดภาษีน้ำมันเนี่ย
คุณจอมขวัญวันนี้ภาษีน้ำมันที่รัฐบาลนี้เก็บเนี่ยเอาไปเป็นงบกลางใช้อะไรก็ไม่รู้
เราต้องมาแบกรับภาระต้นทุนการผลิตและค่าครองชีพที่สูงขึ้น ลิตรละ ห้าบาทแปดสิบ ห้าบาทเก้าสิบ
วันนี้เนี่ยลดตรงนี้ให้ประชาชนไม่ดีกว่าเหรอเขาลดค่าคลองชีพ
และเอาไปลดให้กับ ผู้จ้างนะคะเจ้าของธุรกิจ
เพื่อที่จะเอาส่วนที่เขาประหยัดตรงนี้เอาไปเพิ่มเงินเดือน
ให้พนักงานบริษัทเขาไปเพิ่มค่าแรงให้กับเจ้าหน้าที่
กับกับคนงานของเขามันและท้ายที่สุดคุณจอมขวัญ
มันกลับมา เพราะเมื่อคนตัวเล็กมีเงินในกระเป๋าเขาใช้หมด
ใช้เสร็จมันก็จะทำให้เศรษฐกิจขยาย มันไม่ใช่แจกเงินอย่างเดียวดิดิ
ถ้าแจกเงินมันจะไปไม่ได้ ดิฉันนึกออกที่เวลาทุกพรรคพูดถึงนะคะว่า
เมื่อทำให้คนทุกคนมีเงินในกระเป๋าแล้วมันจับจ่ายเศรษฐกิจมันเดินไปได้
แต่วันนี้ มันเหมือนมีน้ำมันหล่อลื่นอันนี้นึกออกแต่ประเด็นคืออย่างที่คุณหญิงพูดเมื่อสักครู่นี้
เดี๋ยวขอติดไว้ก่อนขอสงสัยไว้ก่อนโฆษณานะคะคือ
อย่างเช่นลดภาษีตรงนั้นลดภาษีตรงนี้แล้วมันดึงมาแล้วมันไปเข้ากระเป๋าทันทีเนี่ย
มันมันสั่งได้เหรอคะว่าลดตัวนี้แล้วไปเพิ่มตรงนั้นแล้วพอไปเพิ่มตรงนั้น
มีเงินในกระเป๋าเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาเองรวมถึงเมื่อสักครู่นี้
ขออนุญาตให้อธิบายหน่อยนะคะคนไม่เคยเป็นรัฐบาลนะคะว่า เก็บภาษีน้อยลง
แล้ว ฐานภาษีเพิ่ม ก็ทำมาสำเร็จมาแล้ว ทำสำเร็จแล้ว
ไม่ได้เป็นนานแล้วค่ะจำไม่ได้ นะคะเอ๊ะมันจะทำได้อย่างไร
รวมถึงเดี๋ยวถามให้นะคะคุณผู้ชมว่าที่บอกว่าเพดานกู้กู้ได้มากขึ้น
ไม่ต้องไปกู้นอกระบบแล้วเข้าถึงเงินกู้ได้มากขึ้น
เอาเข้าจริงมันไม่ได้ง่ายหรอกอุ้ยใครจะมาปล่อยกู้ให้ฉันง่ายๆ
ถ้าฉันแบบไม่ได้มีเครดิตดีพูดอย่างนี้บอกว่าเข้าง่าย
ยังไงก็ไม่ได้อนุมัติอยู่ดีสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะดิฉันเลือกถามอันที่น่าจะใกล้ตัวของ
ของคนคนที่สุดสำหรับเรื่องปากท้อง
หนี้ก่อนค่ะคือหนี้เนี่ยสั่งได้เลยทันทีพักชำระหนี้ปรับหนี้ใดก็แล้วแต่นะคะ
คืนนี้สั่งได้ไม่มีปัญหาซึ่งประเมินแล้วก็ไม่ได้เกินกว่าที่จะบริหารจัดการได้
วันนี้แม้แต่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะ หลายปีมานี่ก็รูดปื๊ด
ผ่านเอาเงินไปผ่านมือคนจนเพื่อที่จะไปซื้อของก็ได้ของนะจริง

ก็เพิ่งมาช่วงนี้แหละที่เพิ่งจะเริ่มจะให้เงินสด

แล้วก็ให้เงินสดเนี่ยตอนที่ให้เป็นบัตรเนี่ย
ไม่สามารถที่จะไปซื้อข้าวของข้างบ้านเขาได้เลย
คือไม่ใช่ซื้ออะไรก็ได้คือมันมีกลไกที่กำหนดเป็นร่องทาง
ไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจฐานรากเนี่ยมันโตได้หรอกนะคะ
เพราะว่าเงินเนี่ยมันถูกผ่านมือคนจนไปสู่คนรวยเลย
คนที่ได้รับบัตรเนี่ยไม่สามารถที่จะไปซื้อขนมจีนข้างบ้าน
ข้าวแกงข้างบ้านไปซื้อผักข้างบ้านได้
เศรษฐกิจในชุมชนมันก็ตาย
แล้วมันก็อยู่แบบนี้มา สี่ห้า ปี
รวมทั้งพืชผลเกษตรราคาตกต่ำอีก
นั้นเงินในกระเป๋าเนี่ยมันซ้ำเติมคนลากย่า
พอคนรากหญ้าแย่ ร้านขายของเล็กๆน้อยๆนะคะ
ผู้ค้ารายย่อยก็ตายตามในตลาดตามหัวเมืองก็ตายตาม

คือพอมองเห็นภาพที่คุณหญิงสุดารัฐบอก

แต่จะถามเรื่องเวลามันไม่มีเงิน

คือ มัน ฟังอย่างนี้นะคะ เติม ทุน

เอส เอ็ม อี อย่างเพิ่มเพดานนะคะเพิ่มเพดานการกู้ พยายามจะให้

มีไอ้นู่นมาค้ำประกันไอ้นี่มาค้ำประกันอยู่ดี
เราใช้คำว่าแปลงแปลงทรัพย์สินเป็นทุน

ถ้าเราไปตั้งกฎเกณฑ์อะไรเยอะแยะเนี่ย

โครงการของเขาหรือ เอ่อ ของของเขานั่นแหละ

ทรัพย์สินเป็นทุนในการค้ำประกัน

ให้เขาไปทำธุรกิจให้ได้

ต้องกู้ได้จริงกู้ได้เร็ว
เงินเงินกู้รายย่อยเนี่ย
ที่เรากล้าเพิ่มเพดาน

ใช้คำว่ามันคือสถาบัน
สร้างรายได้ประจำทุก
จังหวัด แน่ใจนะคะว่าไม่ปลิ้นไปซื้อตู้เย็นไปซื้อ
ไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าในเรื่องพวกนี้เนี่ย

กิจการของเขาไม่ว่าเขาจะขายของอะไร
ทำของออนไลน์มาให้ดูว่าถ้าทำแล้วเนี่ย
แต่ถ้าคุณดูแล้วก็แค่แบบเหมือนกับ
ของจริงไม่มีเนี่ยมันไม่ได้ทำต่อยอดธุรกิจได้
เราใช้คำว่าแปลงทรัพย์สินเป็นทุน

ถ้าถ้าเอาอย่างนี้นะคะ สมมติแทนแทนใจดิฉันเนี่ยนะคะ อ่าได้เลย
แบบดิฉันไม่ไม่มีโครงการอะไรเลยมัน
มันคิดแล้วมันนึกไม่ออกคือไม่ได้เรียนมา
แต่ว่าเราอยากหาเงินนะที่ฉันต้องไปนั่งเขียนเพื่อไปขอกู้
มันก็ยากอยู่ดี ทำจริงทำจริงต้องทำจริง
เช่นคุณอยากจะเปิดร้านกาแฟ ถูกไหมคะ
ไม่อยากทำงานบริษัทแล้วลูกจ้างไม่เอาละ
อยากเปิดร้านกาแฟแล้วก็
ตรงจุดนี้เชื่อว่ามีนักท่องเที่ยว
มาน่าจะขายได้ อ่า
คุณต้องใช้อะไรบ้าง คุณต้องใช้ค่าเช่า
คุณต้องใช้ซื้ออุปกรณ์เท่าไหร่อย่างไร
เราเหมือนกับเข้าไปเป็นพี่เลี้ยง แล้วก็มาดูซิว่าเขาทำจริงไหม
ทำไหมความเสี่ยงในการที่ทำแล้วมันจะเจ๊งเนี่ยมันมี
แต่ถ้าคนตั้งใจทำมีฝีมือ
ไม่ใช่ชงกาแฟห่วยแตกเลยนะอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ อ่าเข้าใจ
มันต้องมีความพร้อมนะคะแล้วเราต้องช่วย
ให้เขาเดินได้ คนอยากทำงาน
ต้องได้ทำงาน คนอยากทำมาหากินต้องได้ทำมาหากิน คนอยากรวยต้องได้ร
อย่างที่บอกว่าเนี่ยเพดานกู้มีกลุ่มหนึ่งก็จะให้ห้าล้าน
อันนี้ก็จะเป็นพวกจับแบบ เอส เอ็ม อี เริ่มต้น

หรือขายออนไลน์สองกลุ่มนี้ก่อนเตรียมเงินไว้เท่าไหร่คะ
ปล่อยกู้เนี่ยเตรียมเงินไว้เท่าไหร่คะ คืออย่างนี้มันใช้ระบบของ
ของพวกนี้แทบจะไม่ต้องใช้เงินเลยนะ
เพราะว่าอย่างสินเชื่อรายย่อยเนี่ย
เราแค่ขยายฐานให้มีบริษัทเข้ามามากขึ้น
แย่งกันแย่ง license กันแน่นอนนะคะ

แต่ว่ามันจะคุ้มไปกู้นอกระบบร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าถ้าเดือนละ สิบ ถูกไหมคะ
แต่กู้ในระบบเนี่ยคนที่ทำมาหากินตรงนี้เขาเขาอาจจะเก็บสิบ สิบกว่านิดๆ
แต่เทียบกับคนตัวเล็กเนี่ยโอ้โหสิบเท่าตัวเลยที่ลดลงมา

หมายถึงอันนี้คือให้เอกชนด้วยเอกชนปล่อยกู้กัน

ถูกแล้วรัฐให้ทิศทาง
เผื่อเผื่อหนี้เสียไว้เยอะไหมคะ เอาอย่างนี้นะคะ
ฉัน ตั้งใจ แต่ขายไม่ดีอะ ตอนตอนอันนี้มันจะเป็นตามตามตามเรียกว่าไงนะ
เรียกว่าความเสี่ยงตามปกติ ความเสี่ยงความปกติ ค่ะ
ซึ่งไม่มีใครทำธุรกิจสำเร็จได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็ดูความพร้อมนะคะ ค่ะ
แล้วอย่างกองทุนหมู่บ้านเนี่ยสมัยที่เราทำเนี่ย
สมัยที่พวกพี่ทำเนี่ยกองทุนหมู่บ้านมีแต่คนสบประมาทว่าตายแน่หนี้เสียจะ
เยอะหนี้เสียน้อยกว่าแบงค์อีกกองทุนหมู่บ้าน
คนเขาตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาอยากทำมาหากินนะคุณขวัญ
แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะไปได้ยังไงถ้าเราไม่ช่วยเขา
แล้ววันนี้เนี่ยตำแหน่งงานจะน้อยลงไปทุกปีนะ
ภายในสามปีข้างหน้าตกงานเป็นแสนนะ
แล้วถ้าเราไม่ให้คนตัวเล็กเด็กจบใหม่
พวกนี้เขามีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของกิจการเล็ก ๆ ของเขาเนี่ย

แต่ค่อนข้างกระชับเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยต่อ
ที่บอกสร้างเศรษฐีสร้างใช่ไหมคะสร้างเศรษฐีหรือสร้างเศรษฐกิจนะคะ สร้าง

อะไรคือคำว่าเศรษฐีของเพื่อไทยที่บอกว่าจะสร้างได้ง่ายขนาดนี้คะคุณหญิง
อย่างนี้นะคะต้องขอบคุณเลย
เรามองไปคนที่คนสามกลุ่มนะคะ

เกษตรกรเนี่ยวันนี้คือเหมือนกับ

ไปถามพอถึงเวลาแล้ว
ไปหาคนขายไอ้คนซื้อคนซื้อก็จะเป็นคนกำหนดราคา
ก็ผลิตได้เสร็จไม่เคยกำหนดราคาเองได้เลย

เราจะไม่เป็นเกษตรกรที่ขายแบบ commodity ต่อไป
เราจะเป็นเกษตรกรเปลี่ยนใหม่

ที่เราให้ข้าวเนี่ยตันละ ห้าพัน
และแคปไว้ที่ สิบห้า ตัน เจ็ดหมื่นห้าพัน เนี่ย
คือคือ step แรกของการปรับเปลี่ยนการผลิตละ
เราจะเดินไปสู่การที่จะเป็นศูนย์กลางอาหารสุขภาพ
ที่จะผลิตป้อนคนทั้งโลกเลย
อาหารสุขภาพนี้มีมูลค่าใน สี่ ปีข้างหน้า สามสิบห้า ล้านล้าน
เราตั้งเป้าแค่นิดเดียวเองคุณขวัญนิดเดียว
ขอแค่ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านนะคะ

ดังนั้นเนี่ยเราจะปรับเปลี่ยนด้วยกองทุนการปรับเปลี่ยนหน้าดิน
ต่อไปนี้เนี่ยเราจะพาแน่นอนนะเรื่องเกษตรกรเนี่ยนะคุณขวัญ

ถึงบอกใช้กองกองทุนปรับเปลี่ยนหน้าดินกับที่ให้ ห้าพัน บาทเนี่ย
ปรับเปลี่ยนการผลิตเนี่ยแคปเขาลายหนึ่งแค่เจ็ดหมื่นห้า
หรือถ้ามีนาน้อยก็ให้ สามหมื่นหกพัน นะคะ
อย่างนี้มันจะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเดินขึ้นมาได้
และเราก็จะพาเขาผลิตต่อไปเนี่ยไม่ต้องผลิตเยอะผลิตน้อยนะ

เพราะรัฐจะเข้าไปช่วยในเรื่องของการหาตลาด
ตลาดของสินค้าสุขภาพอย่างคุณเนี่ยวันนี้ออกกำลังกาย

คนจีนเนี่ยจะทานอาหารที่มีคุณภาพมากขึ้นปลอดภัยมากขึ้น

แล้วเราจะปรับเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยเดินไปสู่การที่ให้เกษตรกรสามารถกำหนดราคาขายสินค้าเกษตรได้เอง
แต่ระยะต้นนะหนึ่งเรื่องการช่วยค่าผลิต ห้าพัน บาท
สองเราจะวางเป้าหมายการผลิตนะคะ
เป้าหมายของราคาอย่างตอนนี้อย่างข้าวเนี่ย
ช่วงต้นเนี่ยข้าว ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ต้องขายได้ไม่ต่ำกว่าหมื่นหนึ่ง ค่ะ
ข้าวหอมมะลิ หมื่นห้าพัน นะคะ ยาง หกสิบ
ถามว่าทำได้ไหมมันต้องมีเวลาอธิบายนะก็คือ

และที่สำคัญคือ ราคาก็ดี เพิ่มมูลค่าแล้วยังไงคะ
อ๋อมีวิธีเยอะเลยมันก็จะมีการรวมกลุ่มมีการรวมกลุ่มกัน
แล้วก็ให้เครื่องไม้เครื่องมือในการผลิต

ให้กู้แต่ว่าไม่ใช่ให้เกษตรกร

แล้วก็มาค่อยๆผ่อนใช้ต่อเทคโนโลยีที่ใช้
และการขายเนี่ยเราก็จะขายผ่านเทคโนโลยีทั้งบล็อกเชนทั้งออนไลน์

ประเด็นคือดิฉันว่ารอบนี้เพื่อไทยมาแปลก

ที่ผ่านมามันจำได้ว่าเงินเดือนเท่าไรมีโครงการอะไร
มันจำได้ไหมคะ นี่ไงเงินเดือนก็ขึ้น สิบห้า

ต้องไปคิดอีกแต่เดี๋ยวให้กลับมาว่าเอ๊ะแนวนโยบายของเพื่อไทย
รอบนี้มาแปลกต้องไปคิดหลายทรัพย์หลาย

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
แนวรวมทั้งหมดของวิธีการในการทำให้มีเงินมากขึ้นของเพื่อไทยสรุปคืออะไร
และประเด็นสำคัญยังไงขอติดสำหรับทุกพรรคเลยนะคะมาคุยกับเราก็คือว่า
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยถ้าไม่ได้เข้าไปนั่งเนี่ย
ดิฉันก็ไม่ต้องจำก็ได้นะคะ สักครู่ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เวลาไม่พอค่ะต่อให้จบเลยค่ะเกษตรกร
เกษตรนะคะอย่างนี้ค่ะระยะแรกเนี่ยเราเติมทุนเข้าไปก่อน
นะคะก็คือ ห้าพัน บาทต่อต่อต่อตันนะคะและราคาสินค้าเกษตรเนี่ย
เรามีวิธีการนำขึ้นหมดนะคะ ข้าวอย่างที่บอกไปแล้วยาง หกสิบ
หกสิบ นี่ไม่ได้ใช้เงินมากกว่ารัฐบาลปัจจุบันนะแต่เราจะมีโอกาสมี
วิธีการดึง supply ออกมา อย่างเช่นเรื่องของการทำถนนเนี่ย
ที่พูดพูดไม่ได้ทำได้จริง แต่แค่แก้ระเบียบนะคะ
แล้วก็เอาเงินสองหมื่นย้ายจากตัวรัฐบาลไปท้องถิ่น
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ทำถนนชุมชนได้ละถนน หมู่บ้านได้ละนะ คะ
ปาล์มเรามาทำ เอ่อ บี บี ยี่สิบ บี ร้อย ซึ่งเอ่อ
ขณะนี้เนี่ยตั้งเป้าไว้ที่ ห้า บาทนะคะ แล้วก็เอ่อ
ก็พืชทุกตัวเราก็มีราคาเป้าหมายนะคะอ้อย หนึ่งพัน นะคะ
อ้อยเนี่ยอนาคตเราจะทำเป็นไบโอพลาสติก อันนี้ไม่มีเวลาอธิบายละ
แล้วก็พอระยะกลางเนี่ยเราจะพาการปรับเปลี่ยนการผลิต
เราตั้งเป้าหมายว่ารายได้จากการที่เราปรับเปลี่ยนการผลิต
เราจะแบ่งตลาด สามสิบห้า ล้านล้านเนี่ย หนึ่งจุดสี่ ล้าน
ที่จะเป็นรายได้เกษตรกรและเราจะทำให้ได้ใน สี่ ปี นะคะ ค่ะ
อันนี้เป็นเป้าหมายเลยเศรษฐกิจใหม่อันที่สองหรือเศรษฐีใหม่
กลุ่มที่สองอันนี้เกษตรกรจะต้องเป็นเศรษฐีแล้วนะ
เกษตรกรต้องเป็นเศรษฐีนะแล้วต้องกำหนดราคาขายเองได้นะ
แล้วก็ไม่โม้เพราะทำมาตลอดทุกครั้งที่เพื่อไทยกลับมานะคะ
เกษตรกรแฮปปี้ทุกครั้งมีตังค์ในกระเป๋านะคะ
อันที่สองก็คือเรื่องของท่องเที่ยวท่องเที่ยวนี่สำคัญเลย
มันมันเป็นกลไกหลักแล้วตอนนี้มันสามารถหยิบสดได้เลย
ไม่ต้องไปรอ infrastructure อะไรไม่ต้องไปรอก่อสร้าง
วันนี้เราจะตั้งเป้าภายใน สอง ปี เพิ่มนักท่องเที่ยวได้ ห้าสิบ ล้านคนนะคะ
รายได้เนี่ยสามสาม ไอได้ ไม่สบายไม่สบายค่ะ
แล้วเวลาเร่งด้วยขออภัยค่ะ รายได้เนี่ยสามล้านล้าน
จากตอนนี้ประมาณ สอง ล้านกว่า ขึ้นเป็น สาม ล้านล้านภายในสองปี
จาก สามสิบ กว่าล้านให้เป็น ห้าสิบ ล้าน มี สิบ ยุทธศาสตร์นะคะ
อันนี้จะเป็นการกระจายการท่องเที่ยวไปสู่ชุมชนไปสู่หมู่บ้าน
ไปสู่แต่ละจังหวัดได้ และกลุ่มที่สามคือกลุ่มคนที่หากินกับโลกยุคใหม่
ความรู้เทคโนโลยีใหม่ พวกนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องช่วยเขา
อย่างยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งคือออนไลน์ ออนไลน์เนี่ยมันคือเครื่องมือในการทำหากินในอนาคต
แต่วันนี้เราไม่ได้สนับสนุนคนตัวเล็กให้ยืนอยู่ได้
เรามีรายใหญ่มาไม่ไม่ต้องเสียภาษี นะคะดังนั้นเนี่ย ขอโทษจริงๆ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ดังนั้นเนี่ยนโยบายของเราเนี่ย
เราจะปรับฐานเพื่อที่จะรองรับเศรษฐกิจใหม่ ที่มากับเทคโนโลยี อืม คำว่
ออนไลน์นะออนไลน์เนี่ยเราต้องเข้าไปช่วย
แล้วเราตั้งเป้าว่าเราจะขยายออนไลน์เนี่ยนะคะส่วนแบ่งของตลาดโลกเนี่ย
เก้าสิบ ล้านล้านเนี่ยเอามานิดเดียวเท่านั้นเองอะ
เราตั้งเป้าที่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนถึงหนึ่งล้านแปดแสน
แล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยรัฐเข้าไปช่วยนะคะ
ไม่ได้ไปช่วยใส่เงินใส่ทองอะไรแต่ไปช่วยในการนำ
เราเราใช้สโลแกนว่าเราจะเอาโลกทั้งโลกเป็นตลาดขายสินค้าไทย อืม
และสมัยที่ พี่ทำงานเนี่ย นะเป็นรัฐบาลตั้งแต่สมัยไทยรักไทยเนี่ย
ทุกครั้งนะยอดของการส่งออกของเราจะดีหมด
ดังนั้นตรงนี้เนี่ยเด็กรุ่นใหม่คนที่ทำงานออฟฟิศนะ
เราจะมีกองทุนคนเปลี่ยนงาน คนที่ทำออฟฟิศก็จะตกงานไปเรื่อยๆ
แล้วก็มีกองทุนสำหรับเด็กรุ่นใหม่กองทุนสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ค่ะ
ทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยทั้งที่อยู่ออฟฟิศหรือว่าเพิ่งจบเนี่ย
เขาสามารถเป็นผู้ประกอบการเองได้ โดยมีเงินทุนเบื้องต้น สองหมื่น ล้าน
เราคาดว่าจะผลิตคนได้มากกว่าผลิตเท่าแก่ใหม่เนี่ยได้มากกว่า สองหมื่น คน
ศูนย์นี้ช่วยอะไรไม่ได้ใช้เงินมากด้วยนะศูนย์นี้ช่วยในเรื่ององค์ความรู้ก่อนเลย
แล้วสมมุติว่าคุณขวัญจะทำครีมสักชนิดหนึ่งจะต้องเข้าแลบ
อาจจะต้องเสียเงินหนึ่งแสนอะรัฐจ่ายให้ก่อนกองทุนที่จ่ายให้ก่อน
แต่ว่าเป็นหนี้ไว้นะนะเป็นหนี้ไว้ก่อนนะ
โดยเราไม่ได้ทำเองเราให้จับคู่กับมหาวิทยาลัยทำ นะ
เสร็จแล้วอย่างที่สองเนี่ยค่ะคือการที่ทุนออกมาจากไหน
ทุนไม่ยากเลย ทุนเนี่ยมีสามแบบ
คือ หนึ่ง เราจะสนับสนุนให้ธนาคารของรัฐปล่อยกู้ในดอกเบี้ยพิเศษ
พอเรามีธุรกิจเกิดขึ้น พวกกองทุนต่างๆ ทั้งในประเทศทั้งต่าง
ประเทศอยากลงทุนเงินเหลืออันนี้เงินเหลือในโลกนะในประเทศก็เหลือ
แต่ต้องหาที่ลง เขาก็จะมาลงตรงนี้เราใช้พิชงานกันตรงนี้ได้
และที่อย่างที่สามเนี่ยคือบางโครงการรัฐทำเอง เช่นเขาทำปุ๋ยอินทรีย์นะ

อย่างนี้รัฐลงเองเพื่อให้ได้ของให้เกษตรกร ค่ะ
และประการสุดท้ายที่ศูนย์นี้จะช่วยเนี่ย
เรื่องของกฎหมายเรื่องของใบอนุญาตต่างๆเราอำนวยความสะดวก

กลุ่มนักศึกษาใหม่กลุ่มคนเปลี่ยนงานหรือจะตกงานแม้กระทั่งเกษตรกร
ขอหยุดไว้เท่านี้เหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายต้องถามขอเหน็บไว้นิดนึง
ดีแค่ไหนก็ไม่ว่าแต่ถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาลนี่ฉันไม่ต้องจำเลยนะคะ
ซึ่งอย่าหาว่าดูแคลนกันนะคะคุณหญิงคือเพื่อไทยไม่ได้เป็นหรอกค่ะ
คิดอย่างนั้นหรือเปล่าคะว่าสมัยนี้คงยังไงก็ ยังไงก็ไม่ได้เป็นหรอคะ ไม่หรอกค่ะ
วันนี้ต้องยอมรับนะว่าเราสู้กับอำนาจใหญ่มาก
แล้วก็ไม่ไม่มีความเป็นธรรมเลยและแถมใช้ทั้งอำนาจรัฐอำนาจเงินนะคะ
ที่เราฝากว่าเลือกตั้งครั้งนี้ต้องสุจริตนะต้องปราศจากการซื้อเสียง
จากการใช้อำนาจรัฐอำนาจเงินนะซื้อเสียงเอ่ยแล้วโกงเลือกตั้งเอ่ย
แล้วใช้อำนาจรัฐเข้าไปบีบบังคับแบบนี้เนี่ยกรกตต้องช่วยดู
ถามว่าวันนี้เนี่ยเสียงสวรรค์คือเสียงประชาชน
คุณจอมขวัญคะเกิดขึ้นมาแล้วที่พม่าอำนาจของทหารใหญ่โตมากนะ
เหมือนกันเลยนี่เราไปลอกแบบเข้ามานะมีสวนะที่จะไป ยกมือให้
และท้ายที่สุดก็ถล่มทลาย มาเลเซีย รัฐบาลใช้อำนาจเต็มที่ทั้งหมดเกิดขึ้นได้
ถ้าประชาชนพิจารณาว่า สี่ห้า ปีที่ผ่านมา ประชาชนมีความเป็นอยู่ยังไง
จะอยู่อย่างเดิมต่อไปอีกสี่ปีหรือแปดปีไหวไหมนะคะถ้าไม่ไหว
ก็เพื่อไทยคือกุญแจที่จะออกจากความทุกข์นั้นได้
แต่ถ้าเลือกพรรคอื่นก็จะได้ ชุดเดิมนายกคนเดิมอยู่ต่อทำงานต่อไป
ประชาชนต้องชั่งใจเองว่าจะอยู่ต่อในสภาพ สี่ห้า ปีที่ผ่านมา
กับคนเดิมนายกคนเดิมอีกไหม นะเลือกใครๆเลือกพรรคอื่นๆก็จะได้นายกคนเดิม
แต่เลือกเพื่อไทยเราประกาศชัดว่าเลือกเพื่อไทยไม่ได้นายกคนเดิมแน่นอน
ในในกลุ่มเกษตรและทั้งหมดด้วย
อย่างที่บอกให้เอกชนเข้ามาช่วยเรื่องการปล่อยกู้ให้ลายเส้นแย่งกันน่าดู
คือที่พูดมาทั้งหมดนะคะแล้วแต่คุณผู้ชม
และไม่ว่าคำวิเคราะห์จะบอกพักนั้นจะชนะพักนี้จะแพ้
อันนี้ชนะไปก็ไปตั้งรัฐบาลแล้วแต่ค่ะว่าข้อมูลจะออกมาเป็นอย่างไร
เพราะสุดท้ายกากบาทยังเป็นของเรานะคะคุณผู้ชม
เสียงเดียวเท่ากันนี่แหละค่ะสุดท้ายแล้วอยู่ที่คุณผู้ชมเลยค่ะ
ว่าจะเลือกพักไหนไปใช้งานให้เขาทำงานแทนเราในสภา
วันนี้เวลามากกว่าวันนั้นเยอะนะคะ ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณหญิงสุดารัตน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ

ขุนพลด้านเศรษฐกิจของพรรคประชาธิปัตย์พรุ่งนี้ฟังประชาธิปัตย์บ้าง
ไม่รู้จริงหรือเปล่าเลือกประชาธิปัตย์เผลอๆได้ใช้งานเขาง่ายกว่าเพื่อไทย
อันนี้ไม่ทราบจริงนะคะพรุ่งนี้มาฟังค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ